อนคุณลุงคนนี้นะคะเขาบอกว่ายุคโควิดเนี่ยต้องระวังตัวเองให้มาก
ล้างมือใส่หน้ากากป้องกันตัวเองเต็มที่
แต่แค่นี้ไม่พอต้องใช้วิธีแบบนี้ถึงจะสบายใจค่ะ
ไปกันที่โรงพยาบาลระยองกันหน่อยนะคะ

ไปเจอกับคุณลุงธนวัฒน์วังเวงอายุห้าสิบหกปี
คุณลุงเนี่ยเป็นเจ้าของรถโดยสารรับจ้างที่คอยรับส่งคนไข้และบุคลากรทางการแพทย์
อยู่แถวหน้าโรงพยาบาลระยองนั่นเองนะคะ
คุณลุงธนวัฒน์บอกแหมทำงานแบบนี้เจอคนเยอะต้องป้องกันตัว
เดี๋ยวป้องกันด้วยอะไร
ป้องกันด้วยนอกจากแมสกับเฟสชิลแล้วคือ
องค์พระที่แขวนอยู่ถึงห้าองค์นี่แหละค่ะ

ยังไงล่ะคะเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงได้ห้อยพระขนาดนี้

คุณลุงบอกอยากจะให้รู้สึกว่ามีที่พึ่งทางใจ

เห็นผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นแล้วลุงก็ท้อแท้

ตำรวจขอดูมีหลวงพ่ออะไรบ้าง
ลงใหญ่องค์ใหญ่มาก
จะบอกแบบนี้นะตั้งแต่ห้อยพระแบบเยอะแบบนี้มา
คุณลุงแกบอกว่าแคล้วคลาดปลอดภัย
แต่มีเพียงแค่อาการเดียวที่ยังไงก็ไม่หาย

ปวดมากเลย เออ ปวดไหล่ ไม่รู้เป็นอะไรนะ

ก็ห้อยสักขนาดนี้แต่คุณชนะเชื่อไหมคุณใบตอง
เมื่อก่อนลุงก็จะให้ถึงเก้าองค์เลยนะ

ใช่นี่คือเอาออกบ้างแล้วนะเหลือแค่ห้าองค์
คุณคิดดูแล้วกัน เริ่มมีอาการ เอออ่านี่แหละคุณผู้ชม ที่บอกอะผมว่าน่าจะปวดหลัง

อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคุณลุงเป็นความสบายใจของคุณลุง
ไม่ได้หมายความว่าแขวนพระแล้วจะกันโควิดนะคะ
แต่ว่าก็เป็นสีสันนะคะในการดูแลตัวเอง
คุณลุงบอกอีกนะว่าตั้งแต่แขวนพระมายังไม่เคยมีอุบัติเหตุ

ก็อาจจะทำให้เรามีสติขับรถด้วยความระมัดระวัง

มีเพียงแค่ยาหมองมีไหม
ยาหม่องไม่น่าพอลูกประคบ

แต่ว่าเป็นความเชื่อของแต่ละคนเนาะคุณผู้ชม